ในขณะที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้

พาคุณผู้ชมไปดูที่สิงห์บุรีกันหน่อยนะคะ

คุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
พร้อมรายงานบรรยากาศให้เราได้ติดตาม

ค่ะทุกวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีนะคะ
ที่วัดแห่งนี้ก็จะมีพิธีห่มผ้าพระนอน

ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

ทุกคนก็จะมาทำบุญตักบาทเนื่องในวันสงกรานต์กันก่อนค่ะ
ชาวจังหวัดสิงห์บุรีทั้งที่อยู่ในตำบลจักรี
และต่างพื้นที่เดินทางมาที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร
สวดมนต์ฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
ให้ศีลให้พรแสดงพระธรรมเทศนา
แผ้วต้อนรับวันปีใหม่ไทยในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ครอบครัวนะคะก็ต่างพาบุตรหลานมาด้วยก็ถือเป็นการปลูกฝังให้เยาวชน
มีจิตสำนึกที่จะสืบสานประเพณีแบบไทยๆนี้ค่ะ
ก่อนที่ในช่วงสายนี้นะคะจะมีพิธีปารุปานัง
หรือพิธีห่มผ้าองค์พระนอนจักษี
พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งจัดขึ้นที่วัดพระนอนจากศรีวรวิหาร
ขึ้นทุกวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีค่ะ
เป็นประเพณีที่ชาวสิงห์บุรีนะคะได้ปฏิบัติสืบทอดกันมานาน

ด้วยการนำผ้าห่มสีทองจำนวนเก้าผืนของแต่ละหมู่บ้านนะคะ

แล้วก่อนที่จะนำไปห่มคลุมองค์พระนอนจักษี
พระพุทธรูปปางสายญาติที่มีขนาดองค์พระยาวถึง สี่สิบเจ็ด เมตร สี่สิบ เซนติเมตร

นาวากาตรีเสน่ห์เสวกพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจักรีนะคะ
บอกว่าพิธีห่มผ้าพระนอนนะคะมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษและเริ่มเป็นอัตลักษณ์ขึ้น
จัดทำเป็นประเพณพิธีปรุปนังเมื่อปี สองพัน
โดยการริเริ่มของเจ้าอาวาสวัดค่ะ
ซึ่งเสมือนเป็นการทำบุญใหญ่ให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตร
ตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
การห่มเปลี่ยนผ้าขององค์หลวงพ่อเนี่ยก็ถือว่า งานบุญคือ เป็นสิริมงคลกับชีวิต นะครับ
พี่น้องประชาชนจะมากันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ
เพราะถือว่าทุกคนก็อยากจะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ขณะ
บอกว่าได้เข้าร่วมพิธีนี้ประจำทุกปีค่ะ
โดยรู้สึกปลื้มปิติในพื้นที่นะคะที่มีประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง
มีความปลื้มปิติยินดี เมื่อก่อนไม่มีประเพณีอย่างนี้
แต่ตอนนี้มีประเพณีที่รื้อฟื้นประเพณีของ ชาวบ้านพนอน
นะครับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
เป็นประเพณีที่ต่อไปนี้จะยั่งยืนต่อไปข้างหน้า
ไม่รู้ว่าจะกี่ปีกี่เดือน
ไปรอบตัวเมืองเพื่อให้ประชาชนได้มาร่วมในพิธีทำบุญ
ก่อนที่จะแห่เข้าวัดเพื่อทำพิธีตามประเพณีต่อไป
ค่ะ ค่ะแล้วพิธีนะคะก็จะเริ่มการจัดตั้งขบวนจากที่วัด
นะคะในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาก่อนที่จะแห่ไปรอบตัวเมือง
เพื่อที่จะให้ประชาชนตามรายทางนะคะมีส่วนร่วมในพิธีนี้ด้วย
ก่อนที่จะแห่เข้ามาในวัดแล้วจะมีพิธีห่มผ้าพระในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
แต่เชื่อว่าปีนี้นะคะน่าจะมีความชุ่มฉ่ำมากกว่าทุกปี
เพราะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าก็เริ่มมีฝนโปรยปลายมาแล้ว
แล้วดูจากขบวนข้างหลังพิธีกองยาวการรำกองยาวในครั้งนี้นะคะ
ก็น่าจะมีความสดชื่นมากขึ้นทุกปีเช่นกันค่ะ
จริยาศรีสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดจากศรีวรวิหารค่ะ
ถือว่าเป็นงานบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำบุญทุกท่านด้วยในวันดีๆวันนี้นะครับ
วันนี้เรียกว่าวันเถลิงศกวันเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับของปีใหม่ไทยนั่นเองครับ